คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะครับ ได้แจ้งการลาออก
แจ้งการลาออกจากการเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคไทยสร้างไทยแล้วนะครับ
คือยังยืนยันว่านะฮะที่ได้ประกาศเอาไว้
แล้วเดี๋ยวจะเลื่อนลำดับผู้สมัครของพักถัดไป
ขึ้นมาทำหน้าที่แทนเพื่อให้มีโอกาสนะครับ
ได้ทำงานแก้ปัญหาให้กับประชาชน การตัดสินใจครั้งนี้นะครับ
ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่เธอได้เคยประกาศไว้ตั้งแต่เมื่อก่อตั้งพัก
ก็คือเป็นเสาหลักลงหลักปรักฐานตั้งพักให้สำเร็จ
แล้วจากนั้นจะเป็นสะพานเชื่อมโยงนะครับ
ทุกคนเข้ามาทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับ
จะทำให้ภักดิ์ไทยสร้างไทยนั้นเป็นสถาบันทางการเมือง
คุณผู้ชมครับคุณหญิงสุดารัฐก็ได้พูดถึงนะครับ
การทำงานที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการเรียกร้อง
เรียกร้องไปที่สวครับในในในโพสต์อันเดียวกันกับการลาออกนี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะ เรียกร้องไปยังสวทั้งสองร้อยห้าสิบคน
ให้ยึดหลักการประชาธิปไตยไม่ฝืนเจตจำนงของประชาชนนะครับ
ซึ่งอาจจะทำให้ประเทศ เข้าสู่นะครับ
ลมของความขัดแย้งอีกก็ได้นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดจากไทยสร้างไทยครับ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับ ค่ะซึ่งคุณหญิงก็ยืนยันจุดยืนของไทยสร้างไทยด้วยนะคะ
ที่จะโหวตให้พรรคที่มีเสียงเป็นอันดับหนึ่ง นะคะตามครรลองประชาธิปไตย อืม